คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอต่อที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะ
เธอเนี่ยไปที่ไหนชอบแหมใส่สั้นโชว์ขาแบบนี้ก็เธอขาสวยอะ
แล้วก็งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะชี้แจงด้วยนะมีคนเขาเมาส์บอกว่า
เรื่องที่มีข่าวว่าเธอนะไม่ต่อสัญญากับวิกหมอชิดนั้นนะ
พีคชี้แจงว่าก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ไม่ค่ะมีแต่แบบว่าถ้าเกิดไปพวกนั้นก็คือจะเป็นงานแต่งงาน

ไม่ได้ไปเที่ยวในธรรมนองแบบกินเหล้า
ไม่โอ้ นั่งร้านชิวค่ะ
เราจะไม่เซ็นสัญญาต่อจากกับช่องเจ็ดแล้ว
อุ้ยมาจากไหนคะไม่รู้

คือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าก็คือ

แล้วก็ถ่ายละครรอละครแอร์อะไรแบบนี้ค่ะณถึงตอนนั้นเดี๋ยวก็ค่อยค่อยคุยกันอีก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

ก็ไปตามงานอีเวนต์ต่างนั่นเองนะคะ
ส่วนว่าไปสังสรรค์นั้นก็ไปแค่เพียงทานข้าวเฉยเท่านั้น
เดี๋ยวไปปาต้งปาร์ตี้ตื๊ดอะไรอย่างนี้ไม่มี
คือหลายคนจับตามองเพราะว่านุ่มตอสเองเนี่ย
คืออาจจะไม่ได้เป็นลักษณะปาร์ตี้อาจจะไปกินข้าวอะไรแบบนี้กับเพื่อนบ่อย
ทางแนวปาร์ตี้หรือเปล่าแต่ว่าเธอก็ออกมายืนยันโหตอนนี้งานแน่นขนาดนี้
หลักฐานมันอยู่ที่ใบหน้า เออนะคะ
ถ้าปาร์ตี้หน้าคงไม่ใส่ขนาดนี้เลย ถูกต้อง